จริงแล้วคดีของคุณแตงโมทุกคนก็มีสิทธิ์ตั้งคำถาม

แต่กรณีของคุณแต๊งที่ออกมาโพสต์
แล้วแฮชแท็กสุดท้ายทนายขยะเนี่ย
ทนายเดชาบอกว่าผมจะไม่ทน

นี่ค่ะ ไม่ได้บอกชื่อ พูดชื่อไหมไม่ได้บอกชื่อ
เอาดูต้นโพสต์ก่อนนี่คุณแต๊งโพสต์นะคะ
ด่าคนอื่นหิวแสงมึงดูตัวเองก่อนไหม
แล้วสุดท้ายแฮชแท็กทนายขยะ

ลักษณะคือท้าทายกล้าฟ้องปะล่ะ
สุดท้ายทนายเดชากิติวิทนานันต์นะคะ
เป็นทนายความของคุณแม่ในคดีแตงโมเนี่ย
เดินทางไปที่สพรัฐนาธิเบสแล้วนะคะ
ไปแจ้งความกับคุณแต๊งอดีตแฟนหนุ่มของคุณแตงโม
คุณแต๊งเนี่ยชื่อจริงก็คือพงศกรมหาปริยะ
ในข้อหาฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ
ใส่ความผู้อื่นหลังจากที่คุณแต๊งโพสต์เมื่อสักครู่
ที่เราได้ดูไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วไปกล่าวหาทนายเดชาว่าอวยตำรวจ
นายเดชาบอกว่าที่เจ็บปวดและเจ็บใจมากที่สุดคือ
เปรียบเทียบทนายเดชาว่าเป็นทนายขยะ
เปรียบเทียบแบบนี้มันหยามเกียรติ
มันดูหมินการเป็นทนายความ
ในโพสต์จะไม่ได้ระบุชื่อทนายเดชาชัดเจน
แต่ทนายเดชาบอกว่ามันมีการอ้างอิงว่า

คำว่าจุ๊กรูนี่แหละทำให้คนเข้าใจได้ว่าเป็นผมไง

ทนายเดชาไม่ได้แจ้งความเอาผิดกับคุณแต๊งเท่านั้นนะคะ

คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการ
สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย

ชอบด่าคนอื่นว่าหิวแสงแต่ตนเองนั้นยิ่งกว่า

ติดคุกไม่ต้องเอาไม่ต้องเอากระเช้ามาให้

ไปถมลายรถเขาสมัยนี้มันต้องเอาเข้าคุก จะไปดัดสันดานนะฮะ แต่ด้วยความเคารพ
ผู้ชม ครับเรื่อง ที่ทนายเดชาพูดเมื่อสัก ครู่นี้ในทาง กฎหมาย จริงนะฮะ สมมติสมมุติว่าน้องปุ้ยรสลินของผมเนี่ยนะครับมีใครมาหมิ่นประมาทโดยใช้ข้อความบอกสมัยนี้ไม่ต้องเอา เข้าคุก เอาไปดัดสันดานนะครับนะครับ
เป็นผู้ประกาศข่าวสาวสวยอ่านตอนเช้าอยู่ไทยรัฐทีวีช่วงตีห้าครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง แม้ว่าไม่เอ่ยชื่อแต่คนทั่วไปรู้ได้ว่าคือคุณรสลิน นั่นเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะครับอันนี้ต้อง ต้องทำความเข้าใจนะว่าข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เออ อืม ค่ะ อ๋อ

คุณแต๊งต่อใช่ไหมคุณแต๊งบอกว่าอ๋อ

คำว่าขยะเนี่ยมันไม่ได้เป็นการมิน

ถ้าผมไปด่าว่าคุณเป็นผัวน้อยเมียน้อยใครอันนี้คือมิน

คิดว่าตัวเองรู้กฎหมายแล้วจะมาฟ้องใช้วิธีนี้กับผมเหรอ
ด่าผมว่าน่าสมเพศดูตัวเองก่อนไหม
ชรภาพแล้วอย่าให้เด็กมาถอนงอก
ผมไม่กังวลผมไม่กลัวอะไรเลย
เพราะผมมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
เมื่อมีข้อสงสัยผมก็มีสิทธิ์ตั้งคำถาม
ไม่ได้เหรอเหมือนคนอื่นไง
ส่วนเรื่องคดีพร้อมสู้นะคะ
ผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยในโลกโซเชียลผมก็ไม่โดดเดี่ยว
หน้าบันลังผมก็ไม่โดดเดี่ยวเหมือนกัน
คุณแต๊งฝากไปถึงทนายเดชาบอกว่าทำแบบนี้
เขาเรียกว่าขี้แพ้ชวนตีหรือเปล่า
คำว่าขี้แพ้ชวนตีให้คุณแต๊งขยายความค่ะ
ผมไม่กังวลครับเพราะว่าผมบริสุทธิ์ใจนะ
ผมวิภาควิจารณ์ตามความรู้สึกของผมจริงถ้าเกิด
แล้วผมก็ระมัดระวังแล้วที่จะไม่ใส่ชื่อใครลงไปในนั้น

คือโซเชียลให้กำลังใจผมแล้วคุณก็เลยต้องไปฟ้องศาล

ผมนะในโซเชียลอบอุ่นนะในศาลผมก็อบอุ่นนะครับ
มีคนพร้อมจะมาช่วยในคดีผมเยอะแยะนะครับผม
แล้วก็ทางฝั่งตำรวจเองเดี๋ยวผมจะไปให้การกับตำรวจ
ผมจะดูว่ามีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่า
นี่แหละค่ะซัดมาซัดกลับไม่โกงนะคะ โอ้โห
คนนี้หน่อยไหมเขาหายจากสื่อไปนานเลยอดีตทนายแบ้
คุณกฤษณะ มาเรื่องอะไรเนี่ยมาเรื่องอะไร คุณกฤษณะ
มาบอกว่าอาสาขอเป็นทนายความให้กับคุณแต๊งและคุณศรีสุวรรณ

ล่าสุดคุณศรีสุวรรณตอบรับให้เป็นทนายความแล้วนะคะ
แล้วรู้ไหมคะสาเหตุที่เสนอตัวแซ่บมากแม่
ทำไมฮะ อยากซัดกับทนายเดชาสักยก เฮ้ย

ใช่นักข่าวถามว่าคุณเห็นลีลาการให้สัมภาษณ์ของคุณเดชาแล้วหรือยัง
นี่ตอนนี้ยังกอดกันอยู่เลย
อันนี้ยัง สวีท อยู่ นี่ค่ะ แล้วนักข่าวถามว่าสู้ไหวเหรอไหวหรือเปล่าเอออันนี้ภาพเก่าภาพ เก่า เออใช่
คุณกฤษณะบอกว่าอย่ามาประมาทผมนะ
ในศาลเนี่ยลีลาของผมคนละแบบแบบที่ให้สัมภาษณ์พี่เลยนะ

อยากให้นักข่าวไปดูผมชกสักยกในสักคดี
โอ้โห นี่ค่ะนี่ค่ะ มันจะไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย
จะมีสักกี่คดีเนาะต่อจากคดีการเสียชีวิตคุณแตงโม
เนี่ย นี่กลายเป็นว่าฟ้องกันไปฟ้องกันมาแล้วนะ

ตอนนี้ต้องมาสู้คดีกันในศาลซะแล้วนะฮะ